ใครที่ยังหวังโชคจากตัวเลขตามชาวบ้านไปเกาะคำชะโนดกันหน่อย นะคะครับ
ไปหาตัวเลขเพื่อเสี่ยงดวงในการออกสลากงวดต่อไปกันนะคะ
วันนี้สิบเจ็ดนะคะเพราะว่าสิบหกเป็นวันครู
ก็เลยเลื่อนไปออกสิบเจ็ดค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณเกาะคำชะโนด
วังนาคินตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
เมื่อวานนี้ทั้งวันเลยค่ะชาวบ้านแล้วก็นักเสี่ยงโชค
เนืองแน่นเลยพากันไปไหว้พระขอพรหลวงปู่ พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา
ขอโชคลาภคึกคักทั้งวันค่ะโดยเฉพาะที่ลานบวงสวงหน้าเกาะคำชะโน
ก็มีพิธีบวงสวงแก้บนแล้วก็เปิดทรัพย์รับโชคปีใหม่
ซึ่งโต๊ะบวงสวงได้รับความสนใจมากเป็นพิเศษก็คือโต๊ะบวงสวงของหมอดูเศรษฐีอาจารย์เติ้ล
พลพันธ์หรือนายพลพันธ์เลิศจันทรางกูลหลังทำพิธีบวงสรวงเปิดทรัพย์รับโชคปีใหม่เสร็จแล้ว
หลายคนบอกว่าเห็นน้ำตาเทียนนะคะเห็นเป็นตัวเลขสามตัวก็มี
สองตัวก็มีค่ะขณะที่อาจารย์เติ้ลพลพันธ์ก็บอกเพียง
แต่ว่าขอให้ทุกคนรับโชคปีใหม่รวยกันทั่วหน้าด้วยนะจ๊
เพียง ค่ะนี่นะคะสังขันน้ำมนต์
คุณผู้ชมต่อเนื่องกันค่ะ ตรวจสอบดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เป็นวันแรมสามค่ำเดือนสองวันนี้ไม่เหมาะแก่การกระทำการมงคล
ลับดวงดีสำหรับคนเกิดปีจอมีเกณฑ์ใช้จ่ายหนักหน่วงในช่วงนี้
ควรร่วมทำบุญสร้างหรือซ่อมห้องน้ำวัดเพื่อแก้เคล็ด ส่วนการเลือกสีมงคลเพื่อเสริมเสน่ห์
การค้าโชคลาภได้แก่สีชมพูสีเขียวสีดำและสีม่วง
สีที่เป็นกาลกินีไม่ควรสวมใส่ได้แก่สีฟ้าและสีน้ำเงิน ครับ
ส่วนใครที่ต้องการเช็คดวงรายวันครบทั้ง เจ็ด วัน เปิดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าสิบ
เช็คกันได้เลยเดี๋ยวนี้นะคะ โอ้วันนี้ผมใส่สีมงคลแล้วนะสีดำเนี่ย